ตรีจักรพันธ์ขันมั่นผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบ
และคณะแม่บ้านสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
และระดับประถมของโรงเรียนบ้านสะบัว ตำบลสะบัว
อำเภอปฐุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนหกสิบหกราย
ซึ่งเป็นโรงเรียนในพระราชูปธรรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ตามโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและใช้สวมใส่ในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง
โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะบัวและผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสะบัว
ร่วมรับมอบเสื้อกันหนาวในครั้งนี้
จากนั้นได้เยี่ยมชมการดำเนินงานของโครงการทหารพันธุ์ดีโรงเรียนบ้านสะบัว
และมอบต้นกล้าพันธุ์ผักให้แก่ผู้ปกครองของนักเรียน
เพื่อนำไปปลูกไว้รับประทานภายในครอบครัวและชุมชนต่อไป